มาดูเหตุการณ์ที่จังหวัดราชบุรีหน่อยค่ะ

แล้วก็ชาวบ้านเขาบอกว่าอยากให้ตำรวจรีบจับตัวให้ได้นะคะ
เพราะว่าผู้ชายคนนี้อายุสามสิบหกปี
ดักยิงเพื่อนบ้านเสียชีวิตกลางวันแสกนะคะ
คือแม่ทำใจไม่ได้ถึงบอกว่า
ถ้ามาขอขมาก็จะไม่รับขอขมาด้วยนะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่นายสมศักดิ์แจ้งประจักษ์ค่ะ
ถูกยิงเสียชีวิตกลางถนนในซอยดงศักดิ์ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ
มีรถมอเตอร์ไซค์ของเขาเนี่ยล้มคว่ำอยู่ตรงเห็น
ตรงนั้นก็จะเป็นถังใส่เศษอาหารอีกสองใบ
คนที่ยิงเนี่ยนะคะก็คือนายพรศักดิ์นาคพี่น้อง
หรือว่านายป๊อกค่ะเป็นเพื่อนบ้านกันนะคะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยบ่ายวานนี้นะคะ
ผู้ตายขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเก็บเศษอาหาร
ตามบ้านในหมู่บ้านเพื่อที่จะเอาไปเลี้ยงหมู
แล้วไปเจอกับในป๊อกระหว่างทาง
เกิดมีปากเสียงอะไรกันก็ไม่ทราบถึงขั้นแบบให้ของลับกัน

สักพักหนึ่งเดินออกมาชาวบ้านบอกได้ยินเสียงปืนสามนัด

ก็พบว่าผู้ตายนอนจมกองเลือดอยู่กับพื้นแล้วค่ะ
ไปดูกล้องวงจรปิดหลังจากก่อเหตุเนี่ย

แล้วในในรถเนี่ยมีแฟนสาวด้วยค่ะแฟนสาวขึ้นรถไปด้วย
แม่ของผู้ตายนางบัญญัติค่ะบอกว่า
บอกว่าเพื่อนบ้านตะโกนมาบอกว่าลูกชายถูกยิงลูกชายถูกยิง
ออกมาดูเนี่ยเหมือนลูกหายใจไม่ออกก็พยายามจะช่วยกัน
แต่ว่าลูกก็เสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตาเธอนะคะ
เธอบอกว่าลูกไม่เคยมีปัญหากับในป๊อกเลย
เชื่อว่าตั้งใจมายิงมาดักรอขณะที่เขากลับจากไปเก็บเศษอาหารเนี่ยค่ะ
แล้วไปคุยกับชาวบ้านหลายคนเนี่ยก็บอกว่า
ป๊อกเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับชอบหาเรื่องเพื่อนบ้านนะคะ
ใครขับรถผ่านบ้านแล้วเกิดไปมองหน้าเขาเข้าเนี่ยก็จะตามไปมีเรื่องนะคะ
พฤติกรรมชอบยิงปืนขึ้นฟ้าก็เคยไปแจ้งตำรวจ
ก็ยังไม่มีการมาดำเนินการเขาก็อยากจะให้จับตัวให้ได้
เพราะว่าไม่รู้ว่าใครจะเป็นผู้สูญเสียอะไรต่อไป
ไม่งั้นเขาจะไปร้องเรียนกันนะคะที่สพโพธาราม
อันนี้ชาวบ้านเขาบอกแบบนั้นนะคะ
วันนี้ญาติไปรับศพผู้เสียชีวิตที่โรงพยาบาลราชบุรีค่ะ
น้องชายผู้ตายนายสมเกียจเนี่ยบอกว่านายป๊อกเองเนี่ย
มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วยนะคะ
ตอนที่ยิงพี่ชายเขาเนี่ยในป๊อกพอยิงเสร็จตะโกนดังเลยค่ะ
ประมาณว่าสะใจใครมีปัญหาหรือเปล่า
โอ้โหคือมันก็ยิ่งเจ็บช้ำนะคะคนเป็นญาติหรือคนที่ได้ยินแบบนี้
ก็อยากให้ตำรวจจับตัวมาให้ได้เพราะตอนนี้
ชาวบ้านบางคนก็ไม่กล้ามาเป็นพยานเพราะว่ากลัวว่าจะถูกทำร้ายค่ะ
ส่วนแม่ทำใจไม่ได้และจะไม่รับคำขอขมา
อยากให้จับตัวให้ได้เร็วเพราะว่าตอนนี้ชาวบ้าน
ไม่มีใครกล้าออกจากบ้านระแวงกันหมดค่ะ
ทั้งบ้านนะตอนเนี้ยเขาก็ยังให้จับไม่ได้ ไอ้เพื่อนบ้านเนี่ยเขาก็ระแวงกันหมดเลย ไอ้นี่มันร้ายใครบอกง่ามก็ไม่ได้ใคร บ้าน มันออกมาเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะเจอมัน นี่จะอยากให้มัน ตามมันอะ กฎหมายไทยก็ไม่แรงติดคุกไปเดี๋ยวก็ออก มันร้ายมากไอ้เนี่ย เห็นชาวบ้านเขา บอกผมนะบอกว่า
สะใจว่าอะไรว่ากูฆ่าคนอะไรอย่างนี้พี่
แล้วก็รีบวิ่งขึ้นรถ ขี่หนีหลบหนีไป
ตอนนี้นะคะตำรวจออกหมายจับนายพรศักดิ์
หรือว่าในป๊อกแล้วนะคะก็กำลังติดตามตัว
อยู่นี้ขึ้นหน้าไว้ให้ดูนะคะเป็นรถเก๋งที่ขับหนีไป
เป็นโตโยต้าสีบรอนหมายเลขทะเบียนกไก่มมสี่สามสามห้าระยองนะคะ
ซึ่งความน่ากลัวก็คือนายพรศักดิ์เองเนี่ยมีอาวุธไปด้วย
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอันตรายเลยนะคะ
ตำรวจบอกว่าถ้ามีการต่อสู้กันก็อาจจะต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด
ถือเป็นบุคคลอันตรายแล้วประวัติเนี่ยเขาไปเช็คดู
ก็ปรากฏว่าปีห้าศูนย์ก่อคดีพยายามฆ่า
ปีหกศูนย์ก็ก่อคดีลักทรัพย
เพราะฉะนั้นนี่คือบุคคลที่ตำรวจต้องการตัวอยู่ค่ะ